ไม่ถึงห้านาทีนะครับตามที่กลุ่มคณะรัศดรได้นัดหมายครับว่า
การชุมนุมในวันนี้ทุกจุด สิบ จุดนะครับทั่วทั้งกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลนะครับ
จะยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ
ซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดนะครับ
บริเวณสี่แยกสาคอนเกษมนะครับบริเวณนี้นะครับ ได้ปักหลักชุมนุมกันมาตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนครับ
ซึ่งบริเวณนี้ครับตั้งแต่ชุมนุมตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ไม่มีเหตุความวุ่นวายหรือบุคคลที่สามที่มาสร้างความวุ่นวายที่บริเวณสี่แยกสาครเกษมนี้นะครับ
แต่จะเห็นได้ว่ามวลชนนะครับยิ่งดึกยิ่งคึกคักครับ
มีมวลชนจากทั่วสารทิศครับมาปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณสี่แยกสาครเกษมนี้ครับ
เรียกได้ว่าถนนทั้งสองฝั่งนะครับได้ปิดการจราจรชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยครับ
ทั้งฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครปฐมครับและฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจกระทุ่มแบนนะครับ
ที่มาคอยดูแลความดูแลการจราจรและมาดูแลมาดูแลความปลอดภัยของมวลชนที่มารวมกลุ่มปักหลักกันบริเวณนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่ามีทั้งทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนครับ
ที่คอยเดินตรวจตาความเรียบร้อยที่บริเวณสี่แยกสาคอนเกษมนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดในตอนนี้ครับ
อีกไม่ถึงห้านาทีนะครับ
ตามที่กลุ่มราศดร ได้นัดหมายว่าจะเป็นการยุติการชุมนุมนะครับ

กลุ่มราศดรและแก่นำทั้งหมดได้กระจายชุมนุมไปทั่วกรุงเทพมหานครและจังหวัดในเขตปริมณฑลครับ
ทั้งหมดสิบจุดครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในสิบจุดครับที่ได้มีการนัดหมายมารวมกลุ่มกันบริเวณนี้ครับ
เรียกได้ว่ามีแต่มวลชนครับต่างหลั่งไหลเดินทางเข้ามากันอย่างล้นหลามครับ
ถนนทั้งสองฝั่งเนี่ยปิดถนนเป็นการชั่วคราวแล้วนะครับ
เดี๋ยวอีกไม่ถึงห้านาทีครับ
แกนนำได้ขึ้นเวทีปราศัยชั่วคราวนะครับว่า
สี่แยกสาคอนเกษมเรียกได้ว่าไม่มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
รายงานจากสี่แยกสาคอนเกษมครับ